อีกเหตุหนึ่งที่เป็นคดี ใหญ่ที่เกิดขึ้นกลางกรุงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เนี่ยนะคะครับ ใช่ครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังกรณีที่มีติวเตอร์ถูกยิงศีรษะ
แล้วก็เอาศพไปไว้ใต้รถแท็กซี่ที่จอดตายอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวย่านประชาชื่นบางซื่อนี่แหละค่ะ
แล้วก็คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะปรากฏว่าเป็นนุ่มหึงโหดแฟนเก่า
ยิงแฟนใหม่แล้วก็เอาศพไปอำพรางนะคะ

คือแท็กซี่คันนี้เขาจอดไว้ตรงนี้๓๔เดือนแล้ว

ตอนแรกนึกว่าคนที่อยู่ใต้รถ

เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับมาก็ยังเห็นอยู่ในลักษณะเดิม
สงสัยแล้วว่าไม่ใช่แล้วล่ะ

เจ้าหน้าที่มายกแล้วก็พบศพคนตายอยู่ใต้แท็กซี่
ในลักษณะของเหมือนนั่งขัดสมาธิ

ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจสนเตาปูนแล้วก็แพทย์
ถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็รีบไปตรวจสอบร่าง
ของนายนัทวัฒน์เพียรสกุลหรือว่าโบ๊ทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
เป็นติวเตอร์อาจารย์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์

แล้วก็เสียชีวิตอยู่ใต้รถแท็กซี่คันนี้ค่ะ
สีชมพูทะเบียนททหารยยักษ์ห้าห้าหกสามกรุงเทพมหานคร
จุดที่ไปพบเนี่ยก็คือซอยประชาชื่นสี่หรือว่าซอยพ่วงทรัพย์นั่นเอง
ทีนี้ใกล้กันกับจุดที่พบศพ
เป็นถุงดำอะค่ะเจอในถุงดำก็มีพวกแบบหนังสือติวเตอร์
หนังสือคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม๓
รวมถึงจากการตรวจสอบสภาพศพก็คือมีบาดแผลเป็นรูที่ศีรษะด้านขวา
มีเทปกาวพันคอเอาไว้
นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ตำรวจก็มีการเก็บพยานหลักฐานต่าง

แล้วก็ไปสอบถามแฟนสาวของผู้ตาย
ให้ข้อมูลแบบนี้กับตำรวจเนี่ยนะคะ
แฟนสาวเนี่ยคือนางสาวสาธิการคันทัพไทยอายุ ยี่สิบหก ปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งจะเพิ่งจะพบกับผู้ตายเนี่ย
เมื่อวันจันทร์ที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็บอกว่าจะออกไปติวหนังสือ
แล้วก็หายตัวขาดการติดต่อไป
แล้วก็รู้ว่าผู้ตายขึ้นรถฟอร์ดสีแดง
รถฟอร์ดสีแดงมีความหมายนะนะครับ
เพราะว่าตอนแรกเป็นรถต้องสงสัยเลย
ทีนี้ตำรวจก็สอบถามแฟนสาว
แฟนสาวบอกว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ย
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากแฟนเก่าของผู้หญิง
เคยขู่เอาไว้ถ้าเกิดว่าผู้หญิงนอกใจ

แฟนเก่าจะตามมาฆ่าแฟนใหม่
แฟนเก่าก็คือนายสุรสิทธิ์จันวงสกุลนะครับ
แล้วก็ตัวผู้หญิงเองก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
แฟนเก่าคือนายสุรสิทธิ์ออกรถยนต์ยี่ห้อ
และสีเดียวกันกับคนที่พบเห็นว่าผู้ตายขึ้นรถหายไป
ก็คือรถฟอร์ดสีแดงคันนี้
ซึ่งเธอก็เอกใจอยู่แล้วฟอร์ดสีแดงใช่ไหม
ฟอร์ดสีแดงเนี่ยแฟนเก่าเพิ่งจะซื้อเอง

ก็เอ๊ะไม่แน่ใจไงว่าใช่คันเดียวกันหรือเปล่า

แต่ตำรวจก็เลยตามเบาะแสจากฟอร์ดสีแดงคันนี้แหละนะครับ
จนช่วงตีสองจากวันเสาร์เข้าสู่วันอาทิตย์
ตำรวจสามารถคุมตัวแฟนเก่าก็คือ
นายสุรสิทธิ์จันวงสกุลอายุสามสิบปีได้
จุดที่คุมตัวได้เนี่ยคือบริเวณริมถนนคลองประปาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ตอนนั้นผู้ต้องหาเขาพยายามจะขับรถหนี
ตอนที่ไปตรวจสอบไปเจออาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด
ไปเจอกระสุนไปเจอม้วนเทปสีแดงอยู่ในรถ
ซึ่งตำรวจที่เรียกรถคันนี้เนี่ย
เพราะว่าเป็นรถจากการที่ได้ข้อมูลมาไงคุณ
ฟอร์ดสีแดงและเห็นพอดีฟอร์ดสีแดงผ่านเส้นทางใกล้จุดเกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยเรียกตรวจสอบแล้วครับ
ตอนแรกนายสุรสิทธิ์ขับรถหลบหนี
ตำรวจสกัดจับได้ในที่สุดแล้วก็ตรวจค้นรถพบอุปกรณ์ต่าง
ซึ่งคาดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าผู้เสียชีวิต
ใช่ค่ะ ทีนี้จากการสอบปากคำเนี่ยนะคะ
นายสุรสิทธิ์ก็รับสารภาพว่าสาเหตุมาจากพิษรักแรงหึง
เพราะว่าหึงหวงที่แฟนเก่าไปคบกับผู้ตาย
แล้วเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเย็นนะคะ
ประมาณห้าโมงเย็นขับรถไปรับผู้ตาย
หลังจากนั้นก็ก่อเหตุเอาปืนยิงศีรษะ
แล้วก็เอาศพไปซ่อนไว้ใต้รถแท็กซี่คันนี้นี่แหละ
หลังจากนั้นก็นำรถยนต์รถสีแดงเนี่ยนะคะ

เอาไปซ่อนไว้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุบริเวณท้ายซอย
แล้วตำรวจเนี่ยก็มาพบศพมาดูเหตุการณ์ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขายังรีบขับรถทิ้งไว้เอ่อ
ยังรีบขับรถคันสีแดงรีบหลบหนีไป

ตอนที่ตำรวจมาพบศพ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาช่วยเอาศพออกจากใต้รถแท็กซี่นะ
ตัวเขาเองเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุเองนะ
ก็ยังแกล้งมาดูเหตุการณ์อยู่แถวนี้เลย
ทำทีเหมือนกับเนียนเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
มาดูเหตุการณ์อยู่แถวนี้เลย
แต่พอเริ่มรู้ตัวแล้ว
ตำรวจกำลังตามจับกลุ่มนะครับ
ไปเอารถฟอร์ดสีแดงที่ขับไปซ่อนไว้เนี่ย
ออกมาแล้วก็จะออกจากซอยนี้
หนีไปแต่ปรากฏว่าถูกตำรวจสกัดไว้ได้ที่ซอยแห่งนี้แหละครับ
แล้วก็รถสีแดงที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ

บอกว่าเป็นรถที่เขารับซื้อมาจากคนงานบริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วรถนี้มันเป็นรถที่ขโมยมาแล้วก็มาขาย
เขาซื้อรถคันนี้มาแปดหมื่นบาท
แล้วทางด้านตัวของผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะคะนายสุรสิทธิ์เนี่ยเขาก็มีความรู้เรื่องของแหล่งซื้อขายรถราคาถูกไงคือกะซื้อรถราคาถูกมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ในระหว่างการรวบรวม
เพื่อที่จะออกหมายจับนายคนนี้สามข้อหานะ
ข้อหาที่ตั้งเอาไว้คือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน สอง

แล้วก็สามคือการซ่อนเร้นอำพลางศพ
เดี๋ยววันนี้ตามกันต่อด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางด้านพลตำรวจโทสุธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

การจับกลุ่มที่สอนอเตาปูน

ตอนนี้นี่ท่านหลายคดีเลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ยก็ไปแถลงเรื่องของสาดน้ำกรด อีกที่สน.ครับ อืมครับท่าข้ามด้วยนะคะ